กรณีเซียนมวยคนหนึ่งไปชักดาบ
ค่ามวยโอ้โหแล้วตอนนั้นนี่
เหมือนกับมีโดนผู้หญิงทั้งเตะทั้งต่อยเลย
จนเซียนมวยคนนี้ที่ไปชักดาบเขาเนี่ยสะบักสะบอมกันไปเลย

คนเดิมไปก่อเหตุนะคะที่เวทีมวยเจ็ดสี
ก็โดนสหบาทารุมกระนำกลายเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะคะ
สำหรับเซียนมวยที่คิดจะจับเสือมือเปล่าค่ะ
กระโดดถีบแล้วครับกระโดดต่อยแล้วครับ ต่อยกันใหญ่ครับโอ้โห วุ่นวายครับ นี่แหละนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่เวทีมวยเจ็ดสี
แล้วก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาอัดคลิปไว้

หลังมวยคู่เอกวันอาทิตย์ระหว่างฟ้าใหม่ปเรืองรำ
กับเดชฤทธิ์สศรีเพ็ญประภา
ขออภัยค่ะเดชฤทธิ์สเพ็ญประภา

ซึ่งผู้บรรยายในคลิปก็ระบุว่า
เหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นจากชายที่ถูกทำร้ายชักดาบฆ่าแทงมวย
ก็เลยทำให้ถูกรุมชกต่อยจนบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่สนามมวยต้องนำตัวออกจากจุดดังกล่าว
ท่ามกลางความโกรธแค้นของผู้ที่ถูกโกงเงิน
แล้วก็ยังบรรยายแบบติดตลกด้วยนะคะว่า
ดูสนุกกว่ามวยคู่เอกที่เพิ่งจบไปซะอีก
เพราะว่ามีการประเคนแข้งแม่ไม้มวยไทยแบบครบชุดเลยล่ะค่ะ
คือภาคในสนามเสร็จปุ๊บออกมาภาคข้างนอกสนามต่อว่าไง
ใช่แล้วบอกว่าสนุกกว่ามวยในสนามอีกนะคะ
ทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะก็เพิ่งจะมีเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน
เกิดขึ้นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาหมาดเลยนะคะ
แล้วก็มีคนเอาคลิปมาเทียบกันดู
ก็พบว่าเป็นชายคนเดียวกัน
แถมยังใส่ชุดเดิมที่เคยก่อเหตุที่เวทีอ้อมน้อยซะด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ทราบว่า
เหตุการณ์ไม่มีอะไรที่รุนแรง
โดยชายที่ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุก็มีการห้ามปรามเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
คือเขาต้องรู้ได้แล้วว่าข่าวของเขาเนี่ยดังมาก
แล้วเขาไปเวทีไหนเนี่ยคนจำหน้าได้แล้วนะคะ
และที่สำคัญใส่ชุดเดิมจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
ชักดาบที่ค่ายหนึ่งมาครั้งนี้ก็ใส่ชุดเดิมมาทำพฤติกรรมเดิมๆอีกนะคะ

ก็โดนซะน่วมเลยเหมือนกันล่ะค่ะ